ผู้ชมฮะนี่ครับ ภาพข้างๆคุณอาริยาดูตรงขาพระนะ ขาของพระรูปนี้คือตรงนี้ฮะขาซี่ๆตรงนี้แต่คุณผู้ชมที่มีโผล่ออกมาอีกสองขานี่คือขาใคร ค่ะ
ก็นี่ไงอันไหนขาจริงแล้วอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ขานะจีวอนด้วยคุณ
นี่คุณผู้ชมดูภาพกันเต็มหน้าจอเลยนะฮะเขาบอกโอ้โหเป็นภาพถ่ายชวนขนหัวลุกและเป็นภาพถ่ายปริศนาที่อยากให้มาหาคำตอบกัน
คุณผู้ชมขาใครอะคุณอาริยาว่าไงผมเชื่อว่าคุณอาริยาเนี่ยไม่เชื่อ
ดิฉันว่าน่าจะเป็นภาพซ้อนอาจจะเป็นจังหวะของการที่พระท่านเดินหรือว่าคนถ่ายเดินอันนี้ถ่ายด้วยกล้องมือถือถูกไหม ใช่ฮะ
แต่บางคนเชื่อว่าเลขห้าหนึ่งมาแน่ อ่าเดี๋ยวบอก เลขห้าหนึ่งคืออะไรคะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพถ่ายปริศนาชวนขนหัวลุกฮะคือมีคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ย
ถ่ายภาพพระลูกวัดวัดเวรุวนารามหรือว่าวัดบ้านไผ่ที่ตำบลเมืองเก่า
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
ณะที่ท่านกำลังไปซื้อสีที่ร้านวัสดุก่อสร้างเห็นไหมฮะ
ว่าร้านนี้เป็นขายวัสดุเกาะสร้างต่างท่อเทอร์อยู่

ปรากฏว่าพอถ่ายออกมามีขาหลังโผล่ออกมาจากจีวร
คล้ายกับคนกำลังขี่หลังพระสงฆ์

แล้วหัวคนอยู่ไหนมีแต่ขาโผล่ออกมานะครับ
ทีนี้เราพูดคุยกับคนที่ถ่ายรูปนี้ไว้
ก็คือคุณลุงลักษวงศ์ธีคาวง
คุณลุงบอกผมเป็นคนถ่ายเองกับมือนะฮะ
ขณะที่พาหลวงพ่อไปซื้อสีที่ตลาด
จะนำสีมาทาที่วัดทาที่สาลา
ถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่ามาซื้อสีจริง

เพราะมีญาติโยมเขาบริจาคเงิน
ให้วัดซื้อสีเพื่อมาทาที่สาลา

ตอนนี้นะฮะมีพระที่วัดมาซื้อสีกันจริงแล้วนะฮะ
และทีนี้กรรมการวัดกำลังจะทาสีจริง
ขอบพระคุณผู้มีใจบุญใจกุศลในการบริจาคเงิน
ซื้อสีทาให้กับสาราของวัด
ไม่ได้สังเกตนะว่ารูปนี้มีความผิดปกติ
แต่ทีนี้พอโพสต์ลงโซเชียลไปแล้ว

ปรากฏว่ามีคนเข้ามาทักมาถามเยอะเลย
บอกว่าเฮ้ยพี่นั่นคือขาใครอะ
ตรงจีวอนของหลวงพ่อเนี่ยมีขาใครโผล่เนี่ย
หรือว่ามีคนขี่หลังหลวงพ่ออยู่

ไม่ได้มีการตัดต่อรูปแต่อย่างใด
พอติดแบบนี้ก็อดสงสัยไม่ได้นะครับ
ทีนี้คุยกับนี่คุณชาวบ้านชาวช่อง

มาซูมดูคุณป้าเห็นอะไร

แล้วที่ฉันเห็นนะคือคนเอามือถือมาถ่ายภาพ
จากจากกล้องมือถืออีกทีนึงด้วยค่ะ
อีกทีหนึ่งฮะเพื่อเอาไปซูมกันเต็ม

หลวงพ่อที่เหมือนมีคนขี่หลังนะ
ชื่อว่าหลวงพ่อสามท่านอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้ว

เลขมา เนี่ยเป็นพระที่อยู่ในรูปนะบอกว่า ค่ะ

ว่าตอนนั้นมีโยมเขาถ่ายรูปเอาไว้นะ
พอโยมลักษวงศ์ส่งรูปมาให้ดู

ผมก็ไม่เคยมีอยู่แล้วเพราะก็โกนผมเป็นพระใช่ไหม

หรืออาจจะเป็นหลวงปู่บ้ง
คุณผู้ชมทำไมถึงเป็นหลวงปู่บ้ง

เพราะอาตมามีเหรียญหลวงปู่บ้ง
วัดบ้านไผ่ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ

เหมือนขามีมีอีกขามากก็ยังแปลกใจว่า

แต่หลวงพี่บ่รู้สึกจังไดเลยบ่
บ่แต่เดินไปธรรมดานี่แหละเนาะ
สี่ขาเนี่ยขาไผ่เนี่ยตอนที่เดินไปร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะ
อาตมาก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนหนักอะไรนะ

ชาวบ้านมาพูดคุยกับหลวงพ่อสามแล้ว
ถามหลวงพ่อสามหลวงพ่อสามอายุเท่าไหร่แล้ว

วันที่หนึ่งมีนาคมนี้ใกล้จะถึงแล้ว
เดี๋ยวนะคุณสืบสกุลจะมาแค่อายุอย่างเดียวไม่ได้ แล้วมีสี่ขาแบบนี้ไม่มีเลขสี่โผล่มาเลยเหรอคะ อ้าวไม่รู้แหละ แต่ขออายุของหลวงพ่อก่อนละกันนะฮะภาพเนี่ยเดี๋ยวค่อยไป
พิสูจน์กันนะฮะแต่ว่าขออายุไว้เป็นเลขก่อนนะฮะวันนี้ทีมข่าวของเราติดตามเรื่องนี้กันต่อ
นะครับไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยเป็นลูกศิษย์นะของหลวงปู่บุ้งแห่งวัดบ้านไผ่นี้ก็
วัดเวรุวนารามนะฮะก็นี่ ไปคุยกับคุณตาบุญเลิศวันธรรม
คุณตาวัยแปดสิบสองปีแล้วนะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าหลวงปู่บุ้งเป็นชาวอุดรธานีขออภัยเป็นชาวอุบลราชธานี
มาบวชเป็นพระปักกรดอยู่บริเวณแถววัดบ้านไผ่นี่แหละ

ก็เลยสร้างวัดเวรุวนารามหรือว่าวัดบ้านไผ่ขึ้น
เท่ากับท่านเป็นผู้ให้กำเนิดวัดบ้านไผ่เลยนะ
คือแต่ก่อนท่านมาปรากฏอยู่ที่นี่ยังไม่เป็นวัดเลยนะ
จนกระทั่งชาวบ้านเลื่อมสายศรัทธาสร้างเป็นวัดนะฮะ
แล้วนิมนต์หลวงปู่บุ้งมาจำวัดอยู่ที่วัดบ้านไผ่แห่งนี้
กระทั่งวัดมีชื่อเสียงด่งดังจนถึงทุกวันนี้นะครับ
หลวงปู่บุ้งมีรูปปั้นอย่างที่เห็นนะฮะ
เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้าน
แล้วก็เมื่อหลวงปู่มรณภาพก็บรรจุกระดูกไว้ที่วัดแห่งนี้
ส่วนเรื่องความขลังของหลวงปู่
ก็เกี่ยวกับเรื่องของความแคล้วคลาด
เพราะว่าเคยมีตำรวจหันปากกระบอกปืนไปทางเจดีธาตุของหลวงปู่

ลูกปืนด้านตั้งจิตถึงท่าน
แล้วก็หันไปทางอื่นกระสุนยิงออก
คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ว่าอาจจะเป็นหลวงปู่บุ้งที่ท่านคอยคุ้มครองหลวงพ่อสามอยู่ก็ได้นะฮะ
แต่ว่าปริศนาขาเรายังไม่ได้เอาไปให้นักวิทย์ตรวจสอบใช่ไหม
ใช่คืออยากให้อาจารย์ออสช่วยดูมากเลย
แต่ถ้าเกิดรู้แหละถ้าเกิดถามอาจารย์ออสว่าจะได้คำตอบมาเป็นยังไงนะคะ

ว่าอะไรนะอาจารย์ออสคงบอกว่าเป็นภาพที่มันซ้อนกันหรือเปล่านะ
ใช่เชื่อว่าเพราะว่าอาจารย์ออสก็จะต้องตีไปทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
บางคนคุณผู้ชมบอกว่าดูขาดีครับ

ครับคือขาของพระขาจริงเนี่ย
เหยียบอยู่กับพื้นเต็มฝ่าเท้า
แต่ขาที่ลอยเหมือนขาข้างซ้ายยกขึ้นนิดนึง

หรือว่าเป็นภาพจังหวะที่ท่านกำลังก้าวอยู่แล้วภาพมันซ้อนพอดี
ก็นี่ไงเพราะว่ามีคุณผู้ชมบอกว่าอันนี้กล้องสั่นหรือเปล่า
ภาพเคลื่อนไหวเหมือนกำลังถ่ายวัตถุเคลื่อนไหว

มีเหมือนกัน ใช่แล้วบางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่ามือสั่นหรือเปล่า
เป็นเพราะว่าการหักเหของแสงหรือเปล่า

เพราะเหมือนจีวอนก็ซ้อนกันอยู่ด้วยนะ
มีคนถามว่าเอ๊ะสรุปนี่หลวงปู่กล้องหรืออะไรครับ

กล้องถ่ายรูปเหรอ นะฮะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องความเชื่อนะ ใช่
ก็เราไม่สามารถพิสูจน์ภาพนี้ได้นะฮะต้องส่งแล็บก่อนนะ
ใช่ต้องให้ตรวจสอบดูก่อนเพราะว่าเอาจริงนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแอปในมือถือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีแหละเรื่องของการซ้อนภาพ
แต่อันนี้คนถ่ายยืนยันว่าไม่ได้เข้าแอปไม่ได้ผ่านการตัดต่ออะไรใช่ไหม